เช้าแบบนี้เสียงใสแบบนี้นะครับ

เปรียบตัวพี่เป็นแค่ขอนไม้

เพราะว่าพ่อค้าปลาท่องโกนะครับ

ชาวบ้านบอกว่ารอนานทำไงดีล่ะ

เอ๊ะทำไมดีพ่อค้าเลยมีไอเดีย
งั้นอร่อยไม่พอไม่ธรรมดา

นี่ลูกค้ามารอจะได้ไม่เบื่อ
ใช่นะครับแบบเพลินนะครับรอเสร็จปั๊บ

เพื่อจะกินปลาท่องโกอร่อยที่ทุ่งสงครับ
ทิวสน ใบไม้ลอยแล่นลมบน หลับแล้ว พี่บ่าว นี่แหละครับ
ร้องไปสับไปทอดไปนะฮะ

ลูกค้าก็รอเพื่อนแหละครับเพราะว่าปลาต้องโกะจะทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้นกว่าเดิม
อันนี้เขาขายปลาท่องโกะกับสังขยาด้วยนะ
ใช่นะครับอร่อยนะครับเงาเสียงบาวีอร่อยสะอาดนะครับ
รับเหมาทั่วรับเหมาเนี่ยคือรับเหมา รับเหมาทอดในงานเขาบอก
ใช่นะฮะพ่อค้าปลาท้องโกะคนนี้ชื่อว่า
ที่ทุ่งสงศ์ยึดอาชีพขายปลาท่องโกะมานานหลายสิบปีแล้ว
โดยตระเวนขายตามตลาดนัดต่างทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับ
โดยวันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เที่ยงวันถึงหกโมงเย็น
จะขายอยู่บริเวณหน้าตลาดนัดโคกบกอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนวันอาทิตย์จะไปขายที่ตลาดนัดบ้านมาบชิง
ส่วนการร้องเพลงขายปลาท้องโกะนั้นทำมานานแล้วครับ
เพราะต้องการสร้างความสุขให้กับลูกค้าที่ซื้อปลาท้องโก

เพราะบางครั้งนะครับลูกค้ารอคิวซื้อปลาต้องโขนนานไป
จึงถือร้องเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตของบาวีนะครับ
ซึ่งเป็นศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบให้ลูกค้าฟังเพลินเพลินเพลิน
เป็นการตอบแทนลูกค้าเลยทีเดียว

อยากกินเลยเช้าแบบนี้ปลาท่องโกะนะ ใช่

อ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยเปิดดูไทยรัฐทีวีไปด้วยฟินค่ะฟิน